คุณผู้ชมคะถึงเวลาของไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
คราวนี้เจ้าของร้านเป็ดย่างเขาบอกว่า
แหมอุตส่าห์เอากระบองเพชรมาเสริมห่วงจุ้ยหน้าร้าน
คนร้ายนะคุณมันยังมาขโมยกระบองเพชร
คือเห็นว่าเออดึกดื่นคงไม่มีใครเห็นแน่

เอาติดตามพร้อมกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ไทยรัฐช่วยด้วย ฮันแน่
ด้อมมองเรียบเคียง

แม่ว่าแต่ต้นกระบองเพชรแค่นี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านในกบเป็ดย่างฮ่องกง
ริมถนนอ่างศิลาสุขุมวิทย์อำเภอเมืองชนบุรี
คนร้ายมาดึกเที่ยงคืนสิบห้า

ปัดโท คนไม่เห็นแต่กล้องเห็นจ้า
จับภาพเต็มเห็นพฤติกรรมชัด

เจ้าของร้านยังงงว่าจะเอาไปทำไม
แต่ก็ยังใจดีของเล็กน้อยแบบนี้
เอามาคืนในเจ็ดวันแล้วจะไม่เอาเรื่อง

ให้เวลาเขาเจ็ดวันครับผม

ก็ไม่อยากแจ้งความเอาความเท่าไหร่
เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นกระบองเพชรที่ผมเอาไว้
ตั้งห่วงจุ้ยของของที่ร้านครับผม

เจ้าของร้านบอกว่ากระบองเพชรต้นนี้
เอามาวางไว้เสริมห่วงจุ้ยหน้าร้าน
ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมาก
ไม่ได้ห่วงแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจ
จะเอาไปขาย เอาไปแต่งบ้านสไตล์คาเฟ่

จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
เอามาคืนเจ้าของเขาเถอะจ้า
มีเวลา เจ็ด วัน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแป

พ่อหัวขโมยทำไมเอามาคืนล่ะโอ้โห
เรื่องถึงคุณตำรวจแน่

กล้องเขาเห็นแล้วก็ไทยรัฐของเราก็เห็นด้วย